เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของนักเรียนนักศึกษากันหน่อยกันแล้วกันนะครับ

อายุทยานะครับนักศึกษาอาชีวะนะครับ
ก็ไล่แทงกันบาดเจ็บซะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้นะครับหลังจากเห็นนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งสามคนนะครับ
ขึ้นรถประจำทางเป็นรถสองแถวนะฮะ
จะกลับบ้านโดยใช้เส้นทางถนนอูทองผ่านหน้าสถาบันสายอาชีพแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการตะโกนนะถูกตะโกนให้ของลับ

โดยกลุ่มนักศึกษาเจ้าถิ่นที่เขาอยู่ข้างล่าง
แล้วถึงขั้นเดินตามรถสองแถวนะฮะที่มีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ
จะเห็นมีบางจังหวะนักศึกษาเจ้าถิ่นเนี่ยชักมีดขึ้นมาแทงใส่นักศึกษาบนรถสองแถวนะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพมันจะไกลนิดนึงนะฮะ เป็นเด็กเยาวชนด้วยเลยต้องขอเบลอไว้หน่อย
แล้วจะเห็นมีนักศึกษาคนนึงเนี่ย ไปนอนอยู่ที่หน้าอาคารพาณิชย์
หลังจากถูกแทง นี่ที่เห็นแทงเข้าไปเนี่ยโดนนะฮะ
โดนเข้าไปคนนึงทีนี้คนก็เริ่มมามุงดูมาช่วยเหลือกันแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
เราไปถึงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยถนนอูทองนะครับ
ตำบลท่าวาสุกรีที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่
ที่เกิดเหตุตรงนี้เลยเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามครึ่ง ค่ะ
เวลาเลิกเรียนนี่นะฮะนี่คือร่องรอยคราบเลือดนะฮะ
ยังหลงเหลืออยู่เลยนะครับ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เมื่อวานนี้ช่วงเลิกเรียนนะครับตอนนั้นก็เป็นวันที่โรงเรียนเนี่ย
เปิดเรียนวันแรกด้วยเด็กกำลังเลิกเรียน
มีนักศึกษาสามคนนั่งบนรถสองแถว
แล้วผ่านตรงนี้มาเนี่ยมีกลุ่มนักศึกษาต่างสถาบันอีกกลุ่มหนึ่ง
เขาเห็นเขาก็เดินตามรถสองแถวเลยแล้วก็มีการส่งเสียงทะเลาะวิวาดกันนะฮะ
ชาวบ้านก็หันไปมองนะฮะแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
คงกะว่ามีเรื่องแน่แล้วมีจริงนะครับ
อีกฝั่งนึงเนี่ยชักมีดขึ้นมาแทงใส่คนบนรถนะครับ
ทำให้เด็กเจ็บไปหนึ่งคนนะฮะ
เขาบอกความจริงนี่เจ็บฝั่งละคนด้วยนะเป็นสองคน
วันแรกเลยนะป้านะแต่แต่ป้าป้าก็ดีสิ่งเจี๊ยวนะไม่ได้ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่
เห็นอีกทีก็คือเล่นเล่นกันแล้ว โดนแทงโดนแทงแล้ว
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจสพพระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
ที่ไปที่สถาบันของคู่อรินักศึกษาทั้งสองแห่งนะ
เพื่อจะไปสอบสวนสอบปากคำเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์
ส่วนใหญ่อายุเพิ่งสิบหกสิบเจ็ด นี่ดูสิฮะ
คนเจ็บทั้งสองฝั่งนะฮะคนหนึ่งก็ถูกแทงเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผลนะฮะ
อีกฝั่งนึงเนี่ยมีคนหนึ่งถูกฟันเข้าที่แขนนะครับ
เดี๋ยวต้องเชิญทางคนที่เห็นเหตุการณ์นะอาจารย์ที่สถาบัน
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมาสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
นี่เปิดเทอมก็เอาซะแล้ววันแรกเลย อืมปัญหาเดิมๆนะคะ